ไฟเซอร์วัคซีนโควิดสิบเก้า
ไฟเซอร์คือมันเป็นประเด็นขึ้นมาเลยล่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ในคลับเฮาวส์เนี่ย

แล้ว นายทักษิณชินวัฒนอดีตนายกรัฐมนตรี
ได้พูดคุยด้วยผ่านทางช่องทางต่างของเขาด้วยเนี่ย
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณทักษิณเนี่ย
พูดถึงเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้า
บอกว่าเอ๊ะไทยเนี่ยทำไมเลือกแค่สองยี่ห้อ

แล้วก็บอกว่าในไทยเนี่ย
มีวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาแล้วนะ
เดี๋ยวไปฟังนะฮะที่คุณทักษิณพูดเอาไว้เมื่อคืนนะครับ แล้ววันนี้ไฟเซอร์เนี่ย ถ้าเราเข้าไปดูเว็บไซต์เนี่ยประเทศไทยมีไฟเซอร์เข้ามาแล้วแต่เป็น emergency เข้ามาไม่ไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ แต่ว่าคงไม่มาก คงเอามาใช้กัน ไม่ไม่กี่คนนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเพราะว่ามัน
วันนี้ใครอยากรู้ใครขายอะไรที่ไหนเนี่ยมันข้อมูลมันไม่เป็นความลับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทำไมเราไม่ไปสั่ง
สั่งไม่ได้ทำไมไม่ขอไปก่อน

เขาบอกว่าจะให้มาทำไมไม่ขอมา
สมมุติเขาบอกว่าให้มาสิบล้าน
เอามาล้านก่อนได้ไหม
คุณทักษิณบอกหากเข้าไปดูเว็บไซต์ประเทศไทย

คนก็เข้าไปดูในเว็บไซต์เยอะแยะไปหมด นะ ใช่ค่ะ

ประเด็นคือคนไทยก็สงสัยว่า

เดี๋ยวดูภาพเว็บไซต์หน่อยที่เขามีภาพแผนที่ประเทศต่างนะ

ผู้ชมครับระบุว่าเป็นแผนที่ประเทศ
มีการนำเข้าวัคซีนไฟเซอร์

เป็นการระบุรายชื่อของประเทศ

กับประเทศที่มีการอนุมัติ

เราอยู่ในกลุ่มประเทศสีส้ม

ในวงแบบฉุกเฉินหรือว่าจำกัด

ฟิลิปปินส์เกาหลีใต้สิงคโปร์

ขณะเดียวกันวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทย

เป็นการแถลงชี้แจงข้อเท็จจริงว่า
ทางบริษัทไม่มีนโยบายจัด
จำหน่ายวัคซีนโควิดสิบเก้าผ่านตัวแทน

แถลงของเขาเนี่ยซึ่งมีอยู่สี่ข้อนะครับ

รัฐบาลในประเทศต่างเพื่อให้คนทั่วโลก

ของไฟเซอร์ได้อย่างเท่าเทียมกัน

ไฟเซอร์จำเป็นต้องมุ่งจัดลำดับความสำคัญ

วัคซีนผ่านหน่วยงานรัฐบาลแห่งชาติ

ไม่มีนโยบายจัดจำหน่ายวัคซีนโควิดสิบเก้า
ผ่านตัวแทนหรือตัวกลาง

ไม่เคยมีการนำเข้าวัคซีนโควิดสิบเก้า

แต่ไปดูความคิดเห็นของผู้คน
ตเตอร์เนี่ยเขาก็ยังเอ๊ะแล้วตกลงคือเอาละอย่างเป็นทางการยังไม่มีเข้ามาแต่แบบไม่เป็นทางการมันจะมีเข้ามาไหม

ไม่เป็นทางการแล้วก็ยังไม่ได้รับ
การอนุมัติหรือว่าตรวจสอบทางออย.
อย. บอกว่าจะมีความผิดนะคะ

หรือว่าที่แชร์กันไปซึ่งอาจจะเป็นเรื่อง
ข่าวลือหรือว่าข่าวปลอม fake news ก็ได้บอกบางแห่งเขาเปิดให้จองจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์ก็มี แห่งต่างๆเหล่านั้นพวกโรงพยาบาล

การให้จองฉีดวัคซีนแล้วเป็นไฟเซอร์

ตกลงว่ามันมีเข้ามาหรือไม่มีอะไรประมาณอย่างนี้
ก็ต้องฟังข้อมูลจากหลายภาคส่วนนะคะ
อย่างที่บอกค่ะทางเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา

บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ

ไม่ได้มีวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาในประเทศไทยค่ะ
ยืนยันว่าข่าวที่มีการแชร์กันออกไปเนี่ยนะคะ

ถามว่าแล้วการนำเข้าวัคซีนมาในประเทศไทย

คือกลไกในการนำเข้ามามันมีขั้นตอน
คือถ้าจะนำไฟเซอร์เข้ามานะคะ

จะต้องยื่นเป็นผู้ขอรับอนุญาตนำเข้า
ต้องมีการขออนุมัติยื่นขึ้นทะเบียน
เมื่อได้รับการขึ้นทะเบียนแล้ว
ก็จะต้องให้ผู้ได้รับอนุญาต
ทำเรื่องขออนุญาตกับออยเพื่อนำเข้าอีกครั้ง

ก็ต้องผ่านด่านอาหารและยาจากกองยานะคะ

ออ ยก็เลยยืนยันว่ายังไม่ได้มีการนำวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาในประเทศไทย
ออยบอกว่าออยก็เพื่อความมั่นใจอะค่ะ

ก็ถามไปที่บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทย
ก็ยืนยันว่ายังไม่ได้มีการยื่นขึ้นทะเบียนมานะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจาค่ะ
ซึ่งจะมายื่นขึ้นทะเบียนเร็วนี้นะคะ
เร็วนี้จะมีการยื่นขึ้นทะเบียน
แล้วก็ยืนยันว่าทางบริษัทมีนโยบายขายวัคซีนให้กับภาครัฐเท่านั้น
อันนี้ที่ออยถามทางไฟเซอร์ประเทศไทยได้คำตอบมาแบบนี้
ออยก็เลยเตือนบอกว่าถ้าวัคซีนหรือแม้กระทั่งยาก็แล้วแต่
ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะคะแล้วนำเข้ามาโดยที่ไม่มีทะเบียนนะคะ
ก็จะถือว่าเป็นยาที่ไม่มีทะเบียน
ตามพรบยามีโทษทั้งจำทั้งปรับนะคะ
โทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ออยก็เลยบอกว่าให้ดูข้อมูลจากทางเว็บไซต์ของอย.ดีกว่าจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนที่มันถูกต้องนะคะ
นะอันนี้เป็นคำตอบของเขาเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะนำเข้ามาได้นะครับบริษัทไฟเซอร์ก็ไม่สามารถที่
ในระบบกลไกเนี่ยก็ที่เราเช็คแล้วทั้งด่านทั้งกองยา
แล้วทั้งในส่วนของอย.ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่มีข้อมูลในส่วนนี้นะครับ
ที่ก็เป็นการยืนยันนะครับว่ามีการนำเข้าวัคซีนในส่วนนี้นะครับ
ออยก็เลยบอกว่าตอนนี้นะคะมีการขึ้นทะเบียนวัคซีนแล้วสามรายนะคะ
อกจากนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างการพิจารณาในการยื่นเอกสาร
คือคนก็ตั้งคำถามว่าอ้าวก็เขาเข้ามาแบบฉุกเฉินหรือเปล่า
ซึ่งออยบอกว่าอันนั้นเป็นเว็บไซต์ของสำนักข่าวแห่งหนึ่งของต่างประเทศ